มาดูกันที่คนแรกค่ะ พระเอกหน้าหล่อแน่นอนว่าณเดชน์คุกิมิยะค่ะ รักสุด
ที่นี่คนหล่อเยอะนะคะเข้าวงการมาหลายปีแล้วค่ะ
ผลงานผ่านหน้าจอก็หลายบทบาทแต่ที่หลายคนจับตามองก็คือตอนนี้
ละครเรื่องใหม่เนาะเตรียมจะลงจอเลย
เรื่องมนรักหนองผักกะแยงลงจอไปแล้วด้วยนะฮะหลายคนติดตามสนุกมาก
ซึ่งนอกจากจะเป็นผลงานการกำกับละครครั้งแรกของพี่บีบี
เอกนารีลูกสาวคนเก่งของพี่อ๊อฟพงพัฒน์นะคะ
ละครเรื่องนี้ก็ยังเป็นการประเดิมงานแสดงของน้องโบเมลดาด้วย
ในฐานะนางเอกช่องสามด้วยนะคะ
อีกหนึ่งความน่าสนใจก็คือแฟนละครจะได้เห็นหนุ่มณเดชน์เข้ามารับบทหนุ่มเมืองกรุง
แต่ต้องกลับมาใช้ชีวิตตามท้องทุ่ง
แม้ว่าจะไม่ได้ว่าวอีสานตามความถนัดนะคะว่าวได้อยู่นะ
แต่ก็ได้โชว์ลูกคอผ่านภาษาอีสานในเพลงประกอบละครแบบ
ไม่เสียชื่อลูกอีสานค่ะ เออนะคะ
คนต่อมาเลยคุณผู้ชมนะคะไม่พูดถึงไม่ได้
ไอเวียไอเวียไอเวียสุกลวาล
คุณผู้ชมก็เป็นคนขอนแก่นคนอีสานมาดคมเด้อค่ะ
โอ้โหเล่นละครมาหลากหลายเรื่องนี่จำได้ไหมผู้บ่าวอินดี้ยายีอินเตอร์
คุณผู้ชมละครเรื่องนี้คือละครประวัติศาสตร์เลยนะเรตติ้งถล่มทลายนะคะ
เป็นอย่างดีเยี่ยมเลยล่ะจ้า อ่าปิดท้ายกันที่พระเอกหน้าตีนะจ๊ะ
หนุ่มโตโนภาคินค่ะคนนี้ของดีเมืองขอนแก่นเช่นกันด้วยค่ะ
แม้ว่าผลงานละครจะไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นะคะ

แต่ว่าเคยฝากผลงานทางจอเงินผ่านภาพยนตร์เรื่องสมพักเซียน
ผลงานการกำกับของพี่หม่ำจกมกมาแล้วนะคะ
ด้วยการรับบทเป็นนุ่มอีสานจริงใจใส่ซื่อรักสงบ
ซึ่งเจ้าตัวเองก็ถ่ายทอดออกมาได้สมบทบาท
ภาพยนตร์เรื่องนี้โกยรายได้ทะลุสองร้อยล้าน
และจากกระแสตอบรับนี้ก็เลยทำให้พี่หม่ำลุยทำหนังภาพต่อนะคะ
ส้มปลาน้อยตอกย้ำความแรงของพระเอกเลือดอีสานคนนี้
ซึ่งเดี๋ยวเราก็คงจะได้เห็นภาพยนตร์เรื่องนี้กันนะคะ
เรื่องอะไรนะส้มปลาน้อย

คุณผู้ชมมาต่อเนื่องกับความเป็นอีสานนิดนึง
ม่วนคักอีหลีนะคะสำหรับละครเรื่องใหม่ของพี่แบรี่นะคะ

ได้โบเมลดามาเล่นด้วยไงเธอ
แล้วบอกว่าคู่นี้เขาแบบเคมีตรงกันนะเวลาปล่อยมุกก็โบ๊ะบะโบ๊ะบะพาคนดูเนี่ยจิ้นไปฮาไปกันทั้งบ้านทั้งเมืองค่ะ
ปังมีอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวให้ดูนะคะล่าสุดเลยคุณผู้ชมโลกโซเชียลนำภาพนี้นะคะ
ภาพซาเล้งไงเออภาพซาเล้งที่แบบว่านี่คือในเรื่องน่ะโบเขาใส่หมู
จะไปไหนอะ เขาไปรับณเดชน์มาอยู่เมืองกูเอ้ยมาอยู่บ้านนา ไอ้เขียวไอ้เขียวอะนะ
ใช่แล้วคือเขาแบบพากันซิ่งจนผมปิวเนี่ยแหละค่ะ
ปรากฏว่าชาวเน็ตช่างคิดคุณผู้ชมตัดต่อช็อตนี้ทำเป็นมีม
มีมก็คือเป็นภาพที่เขาไปตัดต่อต่อกันเรื่อยเนี่ย
กับข้าวก็มาเหรอ แม่นะคะร้านขนมโตเกียวก็มีรถกับข้าวขึ้นทางด่วนมีหมีซอมบี้ก็มาคุณผู้ชม
เข้าสนามแข่งนี่ไปทุกที่เลย
นี่ล่าสุดนะคะเดี๋ยวให้ดูมีซอมบี้หนีหนีผี
ไปอยู่หนังฟาสแปดฟาสเก้าก็มาแล้วนะ
ไปหมดนี่ไงนะคะ
แต่ว่าพีคสุดเลยนี่เลย
ขับไล่ตามท่านนายก

มันฮาแมนบอล่ะเจอแบบนี้นะคะ
เราก็โทรศัพท์สัมภาษณ์พี่แบรี่เลยนะคะว่า
เจ้ารู้สึกจังใสมันคือฮอตจังสิ
หนุ่มณเดชน์ก็ส่งเสียงมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยนะ

มันจะเป็นนักร้องเป็นมีมจากฝรั่ง
มจากคนไทยมีมจากศิลปินอะไรเงี้ยแต่พอมันเป็นมีมของเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมัน
มันก็ฮาดีอะไรเงี้ยเป็นโปรไฟล์ของตัวเองว่าอย่างน้อยณเดชน์ก็มีมีม
จากละครเรื่องมนต์รักหนองผักแยงอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้คนแบ
ไม่เครียดด้วย คนรถติดเห็นก็ไม่เครียด อ่า เออนะ คะ เออนะคะน่ารักนะคะพูดถึงสาวโบเม ลดา นี่ก็โอ้ โหฮอต จริงๆ นะคะเธอก็บอกว่า หลายคนสงสัยว่าชอบทุก อันนะดิฉันขอโหวตรถกับข้าวแล้วกัน เฮ็ดงานเรียนรู้งาน คันเจ้าของเฮ็ดได้แล้วก็คืนที่ดินให้
ทำไมว่าวภาษาอีสานได้คือพี่แบรี่เนี่ย

คนอีสานอยู่แล้วฝึกอยู่แปดเดือนน่ะ

อยู่คือเดิมในเรื่องเขาเรียกเขาเรียก

ตลอดเลยเด้อค่ะม่วนค่ะอีหลีค่ะ
สเปคในจอกับนอกจอนี่เขาก็ได้อยู่นะทั้งคู่เลยนะเป็นลูกครึ่งเหมือนกันเลยนะคุณผู้ชมนะ